มีชายหนุ่มคนหนึ่งอายุสี่สิบเอ็ดปี
เขาชื่อจิมมี่นะฮะ
ออกมาเปิดเผยเรื่องราวผ่านสื่อมวลชน

แล้วก็อยากจะเตือนใครอีกหลายคนด้วย

แต่มาจับได้ในตอนหลังว่าครูเอเนี่ยคบผู้ชายหลายคนเหลือเกิน
มากถึงเจ็ดคน เฉพาะตัวเขาเนี่ย โอ้โห
โอนเงินเนี่ยเข้าไปให้ครูเอเนี่ยเก็บเอาไว้เนี่ย เกือบสามแสน
ตั้งใจว่าจะเอาไว้สร้างอนาคตด้วยกัน

เขาบอกเขามีหลักฐานการโอนไปโอนทีละนิดทีละหน่อย

คุณจิมมี่บอกว่า ฝ่ายหญิงเนี่ยมาหลอกให้เขารักหวานล้อมจนเชื่อใจ แต่งเรื่องว่ามีปัญหาทางการเงินด้วยก็เลยโอนเงินไปให้โอนเงินช่วยเหลือนับครั้งไม่ถ้
ด้วยสุดท้ายแม้แต่แขนยังไม่ได้จับแล้วมารู้ตอนหลังว่าเธอคบซ้อนกับผู้ชายถึงเจ็ดคน
นี่วันนี้คุณกั้งผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วยนะฮะ
คุณจิมมี่บอกว่ารู้จักกับครูเอตั้งแต่ปีห้าเก้าก็ผ่านทางเฟซบุ๊กนั่นแหละ
เห็นกันทางเฟซบุ๊กก็ทักกันนะรู้จักกัน
แล้วครูเออยู่ก็ย้ายมาบรรจุอยู่โรงเรียนแถวบ้านเขาเลย
อ่าอยู่แถวบ้านนะฮะอ่าก็เลยได้ทักได้พูดได้คุย
พัฒนาความสัมพันธ์กันยิ่งขึ้นไปอีกจนเขารู้สึกว่าเขากับครูเอเนี่ย
เป็นแฟนกันแล้ว ครูเอลำบากอะไรเขาก็โอนเงินช่วยเหลือ
ฝ่ายหญิงเคยเอ่ยปากบอกต้องการเอาเงินไปซื้อที่ดินเขาก็โอนให้
ครูเอเนี่ยพูดถึงเรื่องวางแผนชีวิตในอนาคต
อยากมีอนาคตร่วมกันเขาก็เลยตัดสินใจว่างั้นเอาอย่างนี้ไหม
เดี๋ยวเขาโอนเงินเนี่ยเวลาไปทำงานหาเงินได้เลยเนี่ย
เก็บเข้าบัญชีฝ่ายหญิงเอาไว้ เหมือนเป็นกองกลางอย่างนั้นใช่ไหม
ที่เราจะเริ่มต้นชีวิตคู่กันอย่างนั้นถูกไหมคะ สะสมไปเรื่อยนะฮะ
สะสมไปเก็บเงินนะแต่ว่าอยู่ในบัญชีของฝ่ายหญิง

หรือว่าแค่รู้สึกว่าคุยกันจนเหมือนเป็นแฟน ไม่รู้เขาบอกว่าอย่างนี้
เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเขาเขาเป็นแฟนกันแล้วนะฮะอ่า
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นการเก็บเงินเอาไว้เป็นค่าสินสอดค่าแต่งงานด้วย
ค่ะเขาบอกเขามีหลักฐานการแชทคุยกับฝ่ายหญิงนะครับ
แล้วก็ไปเจอแชทที่ฝ่ายหญิงแคป ส่งไปให้ผู้ชายอีกคนนึง
ซึ่งไปหลอกผู้ชายคนนั้นว่าคุณจิมมี่เนี่ยมาวอแวร์เธออยู่
นี่ฮะมันเหมือนกับกลายเป็นว่าคุยกับเขา
แล้วแคป ที่คุยกับเขาคุยกับจิมมี่เนี่ยไปให้ผู้ชายคนอื่นดูว่า
คุณจิมมี่เนี่ยมาวอแวร์จิมมี่นี่ชื่อจริงชื่อสัตยานะ
ค่ะ เดี๋ยวจะงงว่าไอ้สัตยาไหนโผล่มาอีก
ก็คือคุณจิมมี่เนาะ คือคุณจิมมี่นะครับ
รวมแล้วคุณจิมมี่บอกโอนเงินไปให้ฝ่ายหญิงสามแสนบาท
ไม่รวมข้าวปลาอาหารขนมอะไรที่แบบเป็นห่วงเป็นใยคอย
ที่ผ่านมาเนี่ย คุณจิมมี่บอกว่าจับโป๊ะได้ก็หลังจากที่
ไปทำบุญกับผู้ชายคนอื่น พอถามไปเธอบอกอุ้ยเพื่อนสนิท
บางทีก็บอกคนรู้จักสืบไปสืบมาเอ้า นี่ฝ่ายหญิงเนี่ย
คบอยู่กับผู้ชายถึงเจ็ดคนด้วยกันความมาแตกก็คือ
มีแฟนเก่าของครูเอเป็นทหารเกณฑ์ทักข้อความมาหาคุณจิมมี่
ตอนแรกเขาก็ยังไม่เชื่อจนกระทั่งไปวันเกิดครูเอ
วันนั้นไปหาที่ไหนก็ไม่รู้นะแล้วบอกฝ่ายหญิงดูท่าทางแบบดูอึดอัด
พยายามให้เขากลับบ้านจนมาทราบภายหลังว่านัดผู้ชายอีกคนนึงมา
อืม ก็มั่นใจว่าถูกหลอกก็เลยเดินหน้าขอเปิดโปรงพฤติกรรม
ไม่ต้องการให้ใครตกเป็นเหยื่ออีก
กรณีผมกับเขามันไม่ไม่ใช่สายเปย์อย่างเสี่ยชัดเขาสายเปย์อย่างผมมันผมโดนกระทำ เพราะผมได้ตกลงกันไว้ว่า ว่าเราจะสร้างนะ บางทีข้อความยังคุยเลยพี่เมื่อไหร่เราจะรวยนะบอกเออก็เก็บไปค่อยๆทำไปเดี๋ยวก็ รวย แต่หนูก็ใช้เงินอะไรผมก็ไม่เข้าใจเขาอะผมถามอืม เออ อืมพี่หน่อยว่าเราสร้างชีวิตทำงานเหนื่อยมาเพื่อจะสร้างอนาคตเงินก้อนนี้ แล้วเจอแบบนี้
ควรจะต้องขอคืนเพราะเขาผิดสัญญาไหม หรือพี่ให้ผมให้เขา โดยที่เขาไปเสพสุขเลี้ยงคนอื่น
ทำอะไรได้ผมไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลย พี่ว่าผมควรจะได้คืนไหม
เหมือนเขาบอกเขาก็อยากจะได้เงินเขาคืนอะ ค่ะ หลังจากเอาเขาไม่ใช่แฟนไม่ใช่ผู้ชายที่
ช่วยพี่จิมกันหน่อย ผมเลย ให้แฟนของนักเรียนคนนั้นช่วยติดต่อไปแล้วมาคุย
กัน ค่ะ ก่อนหน้านี้เราก็รู้ว่าเราเราเป็นเหมือนคนที่คบมาก่อนแล้วพี่ นี่มาทีหลัง เรายอมได้ไงพี่อาสังคม สงสัย ใช่ ใช่ครับ ว่า ไม่เขาบอกว่าเออพี่คนนี้แค่แอบชอบเอาเงินมาฝากไว้อะไรประมาณนี้

แต่มันก็ต้องฟังทั้งสองฝั่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็พยายามติดต่อคุณครูผู้หญิงคนนี้นะครับ

แต่เธอยังไม่ได้ชี้แจงอะไรออกมา
ก็สอบถามไปยังคนที่ใกล้ชิดรู้จัก
ยืนยันว่าที่ผ่านมาครูเอเป็นคนอัธยาศัยดีน่ารัก
แล้วไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างที่ฝั่งของผู้ชายเนี่ยเขากล่าวหา
ที่ผ่านมาครูเอเนี่ยเคยมีแฟน
ก็มารับส่งที่โรงเรียนบ้างแต่ล่าสุดสถานะคือโสด
ตอนนี้ทางต้นสังกัดเองก็จะเข้ามาตรวจสอบข้อเท็จจริงให้

ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่ทราบเรื่องต่างก็บอกว่าไม่เชื่อนะฮะ
เพราะครูเอเป็นครูที่ดีมากนะครับ
แล้วก็เรียกร้องให้คุณครูเนี่ยออกมาชี้แจงความจริง
ออกมาตอบโต้ออกมาปฏิเสธถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง
จะได้เป็นการปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเอง
หรือจะบอกว่าเอ้าก็คุยกันจริงแต่ให้โดยเสน่หาอะไรยังไงก็ว่ากันไป